มีการประกาศรายชื่อ สองร้อยห้าสิบ สมาชิกวุฒิสภานะครับ
ทำให้มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์ตามมาว่านี่เป็นสภาเครือญาติสภาพี่น้องสภาพักพวก
เพราะว่าแต่ละคนนั้นล้วนแต่มีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกับคอสช.
วันนี้ทำให้ผู้ที่ได้รับเลือกให้เป็นสมาชิกวุฒิสภารวมทั้งหลายฝ่ายที่เกี่ยวข้อง
ต้องออกมาพูดถึงเรื่องนี้กันนะครับติดตามจากรายงานครับ
แต่ถ้าตอบแทนแล้วเป็นคนที่มีความรู้ความสามารถ
อันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องปกติของคนทำงานเนี่ย
เขาก็ต้องเอาคนที่ในลักษณะที่รู้ใจและทำงานไปด้วยกันได้
ประเทศไทยเนี่ยนะครับ เอ่อเรา ประเทศที่เราเป็นเพื่อนกันเยอะอยู่แล้ว
คงไม่ใช่ว่าเอาประเด็นว่าใครเพื่อนใครแล้วเข้ามาทำหน้าที่ไม่ได้
ถ้าเห็นกับประเทศชาติเนี่ยก็ต้องเอาคุณสมบัตินะในความเห็นผม
สมาชิกวุฒิสภาชุดประวัติศาสตร์ที่จะมีหน้าที่
ร่วมกับสมาชิกสภาพผู้แทนราษดร
เลือกนายกรัฐมนตรีคนที่สามสิบของประเทศไทย

ถูกปฏิเสธโดยสิ้นเชิงจากบุคคลที่เกี่ยวข้อง
ยืนยันมีความรู้ความสามารถและทำงานไปในทิศทางเดียวกัน
รวมไปถึงพลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
และหัวหน้าคอสชที่ระบุว่า
การเมืองที่ผ่านมาก็มีคนหน้าตาคุ้นเคย
เช่นเดียวกับสวชุดนี้ที่ต้องสารต่องานที่ทำไว้
ส่วนที่ถูกมองว่ามีความสัมพันธ์เป็นสวพี่น้อง
นายกรัฐมนตรีระบุว่าไม่มีใครไม่เป็นพี่น้อง
ไม่มีใครไม่รู้จักพลเอกประวิทย์และผลเอกอนุพงศ์
และแต่ละคนก็เป็นทหารนอกราชการแล้ว
แต่คนแต่คนเก่านี่คือส่วนใหญ่ก็เป็นแบบเป็นพี่เป็นน้องอะไร

มีใครไม่รู้จักผมบ้างมีใครไม่ไปรู้จักพี่ป้อม

รู้จักกันทั้งหมดอะทำงานมาห้าปีไม่รู้จักเหรอ
เธอไม่รู้จักฉันเหรอ เออ รู้จัก
แล้วทำไมต้องคนเก่าอะ ฉันก็คนเก่านะเออ
ส่วนข้อสังเกตเรื่องงบประมาณกว่า หนึ่งพันสามร้อย ล้านบาท
ที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์นั้นพลเอกประยุทธ์ระบุว่า
เป็นขั้นตอนการคัดเลือกของกรกต.
ที่ต้องสัญหามาจากทั่วประเทศให้เหลือห้าสิบคน

ที่คณะกรรมการข้อสชคัดเลือกไว้
ส่วนโปรไฟล์การทำงานของพลเอกปรีชาจันโอชา
น้องชายของพลเอกประยุทธ์นายพรเพชรวิชิตชนลชัย
อดีตประธานสนชที่ปัจจุบัน
ร่วมเป็นหนึ่งในสวชุดเดียวกัน

และการลงมติมายืนยันต่อสื่อมวลชน
ว่ามีการขาดประชุม สี่สิบหก ครั้งจาก สามร้อยแปดสิบเจ็ด ครั้ง
และขาดการลงมติกว่า สองพัน ครั้งจาก เจ็ดพัน ครั้ง
แม้จะออกตัวว่าไม่มีใครสั่งให้ปกป้อง
แต่ตัวเองในฐานะประธานสนชในขณะนั้น
จำเป็นต้องออกมาชี้แจงหากใครได้รับผลกระทบ
ไม่ใช่เพียงแค่พลเอกปรีชาเท่านั้น
ผมเรียนแล้วกันมันเกิดขึ้นในช่วงสามปีแรก
ที่ท่านดำรงตำแหน่ง ในกองทัพอยู่
พอหลังจากนั้นเนี่ยท่านลงมติเนี่ยถ้าไม่ขาดเลยเนี่ยศูนย์ครั้งเลยก็มี
ดังนั้นเนี่ยผมก็คิดว่าท่านมีพัฒนาการ
เช่นเดียวกับท่านอื่นที่ไม่ได้มีการหยิบยก
กับเข้มแข็งมากกว่าขึ้นบางท่านนะฮะ
ส่วนข้อเรียกร้องให้ปิดสวิตช์สว.

หากพักการเมืองร่วมเสียงได้เกิน สามร้อยเจ็ดสิบหก เสียง
ก็ไม่จำเป็นต้องกังวลกับเรื่องนี้
แต่หากพักการเมืองไม่มีเอกภาพ
สวสองร้อยห้าสิบคนก็ต้องใช้ดุลพินิษฐ์ร่วมกัน
ในการพิจารณาคัดเลือกบุคคลเหมาะสม
เป็นนายกรัฐมนตรีคนที่ สามสิบ ของประเทศไทย ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน